มาค่ะคุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์เรื่องของนักท่องเที่ยว
ชาวรัสเซียกันหน่อยผู้หญิงอายุ ห้าสิบสาม ปีแล้ว
ที่คือทางเพื่อนกลุ่มเพื่อนเองญาติออกมาบอกว่าเธอหายตัวไป ออกจากโรงแรมที่พัก แล้วครั้งสุดท้าย อืม ครับ
เห็นเธอก็คือเธอไปลงเล่นน้ำทะเลที่หาดในทอนนั่นเองทีนี้ยังตามหาตัวไม่พบ
ในขณะที่เจ้าหน้าที่พยายามระดมกำลังค้นหาทั้งทางบกเองทางน้ำเองก็ดี
รวมไปถึงยังมีการไปพบบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ริมชายหาด
เดาว่าน่าจะเป็นของของเธอคุณผู้ชมทีนี้ตอนแรกแหล่งข่าวเนี่ยออกมามีข้อมูลบอกว่าเธอเนี่ยเหมือนมีอาการหลงลืม
แต่เจ้าหน้าที่ออกมาบอกแล้วนะคะว่าเอ๊ะน่าจะไม่ใช่เรื่องของการหลงลืมหรืออะไร
น่าจะปกตินะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะ กลางดึกของวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมค่ะ
เมื่อตำรวจสภสาคูอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตก็หลังได้รับแจ้งเหตุ
บอกว่ามีนักท่องเที่ยวหญิงชาวรัสเซียคนหนึ่งอายุ ห้าสิบสาม ปี เธอชื่อว่ามิสอิลินาราเชนโกนะคะ
คือหายตัวไปจากที่พักที่โรงแรมนี่แหละก่อนหายตัวไปคนที่ไปเห็นเธอครั้งสุดท้ายเนี่ย
คือเธออยู่ที่หาดในทอนเดินข้ามถนนหน้าโรงแรมไปที่ต้นเตยริมหาดห่างจากโรงแรมสักห้าสิบเมตร
ไม่ไกลมากแต่กลายเป็นว่ามีคนไปเห็นมีรองเท้ามีผ้าเช็ดตัวของโรงแรม
มีขวดน้ำดื่มซึ่งถูกวางทิ้งไว้อยู่ริมหาดด้วยคุณผู้ชมดูภาพนี้
สิ่งของที่พบอยู่ริมหาดนี่แหละค่ะเป็นรองเท้าสีขาวลักษณะลัดลัดส้นนะแบบนั้น
แล้วก็มีขวดน้ำดื่มมีผ้าเช็ดตัวนั้นเห็นเขาบอกว่าเป็นผ้าเช็ดตัวของโรงแรมนะคะ
ทีมข่าวของเราค่ะก็เลยลงพื้นที่ไปดูกันหน่อยค่ะที่บริเวณนี้
ปรากฏว่าจริงเมื่อวานทีมข่าวเราไปบอกว่าหูท้องฟ้ามันมืดครึ้มนะ
แล้วคลื่นลมแรงอ่านี่คุณผู้ชมดูธงแดงธงแดงปักไว้ให้เห็นเห็น
ความหมายทงแดงคือ คือห้ามลงเล่นน้ำเพราะคลื่นลมแรงเป็นอันตรายถึงชีวิตได้
ใช่ซึ่งอันตรายมากแต่คุณรู้ไหมผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าอะไร
ตอนไปยังมีนักท่องเที่ยวต่างชาติลงไปเล่นน้ำอยู่เลยนะ
ใช่เขาไม่กลัวจริงแล้วมันเกิดเหตุสลดมาหลายครั้งแล้ว
ทีนี้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่อยู่บริเวณหน้าหาดค่ะ
ชื่อว่านายทวีชัยคำนวณอายุสามสิบหกปีนายทวีชัยเล่าแบบนี้
คือช่วงเที่ยงของวันที่ยี่สิบตุลาคมเนี่ยวันนั้นน่ะ
ผมจำได้ฝนตกทะเลคลื่นสูงมากผมเลยทำยังไง
เป็นสัญญาณบอกให้นักท่องเที่ยวขึ้นจากทะเล

แล้วก็รวมจากวันนั้นผมเห็นด้วยว่าคนที่หายตัวไป
นักท่องเที่ยวคนนี้ก็เล่นน้ำอยู่กับเพื่อนประมาณสองคน อืม
ใส่ชุดว่ายน้ำสีแดงสลับกับสีดำเดินขึ้นฝั่งห่างออกไปสามร้อยเมตร
มั่นใจว่าตอนนั้นหันไปดูแล้วที่หาดไม่เห็นใครแล้วนะในชุดที่เธอใส่
กลับไปดูอ้าวทำไมมันมีรองเท้าแตะ
มีเนี่ยของที่วางทิ้งไว้ขวดน้ำและผ้าเช็ดตัวนะคะอยู่ตรงโคนต้นไม้
เนี่ยต่อมานะคะตอนบ่ายก็เลยมีการไประดมกำลังค้นหาเธอค่ะ
หลังจากที่เพื่อนบอกว่าหาตัวเธอไม่เจอ ทีนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปลงบริเวณพื้นที่ทางลงเขาอุทยานสิรินาถ
ลงไปที่หน้าหาดในทอน ตรงนั้นเนี่ยความยาวต่อเนื่องกันประมาณสัก สิบสาม กิโลเมตรนะคะ
จากหาดในทอนใหญ่ไปหาดในทอนน้อยเจ้าหน้าที่ก็ใช้วิธีเดิน
เนี่ยคุณผู้ชมเดินอย่างนี้ลัดเลาะไปตามโขดหิน
เพราะไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ตรงไหนของโขดหินหรือเปล่า
ชาวบ้านล่ะแถวนั้นว่ายังไงชาวบ้านที่อยู่ที่นี่มายี่สิบกว่าปี
เล่าให้ทีมข่าวเราฟังแบบนี้โอ้ยเรื่องนักท่องเที่ยวหายเอาจริง
ชาวบ้านพี่อันนี้บอกนักท่องเที่ยวมาจมน้ำตรงเนี้ย
เสียชีวิตเยอะเลยนะเพราะอะไร ช่วงมรสุมคลื่นลมเนี่ยมันแรงมาก อ๋อ
สุดท้ายก็จะลอยขึ้นมาเกยหน้าหาดแต่เราก็หวังว่าไม่ขอให้เป็นแบบนั้นแล้วกันนะคะ

ทีนี้เรื่องของการเดินทางมาเที่ยวของตัวนักท่องเที่ยวสาวรายนี้
เขาบอกว่ามากับเพื่อนเจ็ดคนมีผู้ใหญ่มาด้วยกันสี่คน
มากับเด็กสามคนมาเป็นแบบกรุ๊ปทัวร์ตั้งแต่วันที่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมา
เปิดห้องพักเอาไว้เธอเนี่ยพักคนเดียวในห้องนะคะ
กำหนดกลับประเทศคือ ยี่สิบเก้า ตุลาคม จนกระทั่ง ยี่สิบ ตุลาคมที่ลงไปเล่นน้ำ
แล้วนั่นแหละเพื่อนๆไม่เห็นวันนั้นเพราะเพื่อนบอกว่าหกโมงเย็นนั่นแหละ
วันเดียวกันไปหาที่ห้องจะไปเรียกแล้วปรากฏว่าหาตัวไม่เจอสุดท้าย
เพื่อนก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่
เบื้องต้นตอนนี้กลุ่มเพื่อนบอกไม่อยากให้เจ้าหน้าที่ตัดประเด็นเรื่องของการรักพาลักพาตัวออกไป
เพราะอะไรเธอย้ำครอบครัวและเพื่อนญาติบอกแบบนี้นะ
ตัวผู้สูญหายรายนี้ทำงานในตำแหน่งระดับสูงในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งที่รัสเซีย
แล้วมีการตั้งรางวัลให้ด้วยหากใครพบเจอช่วยกันตามหา
มอบเงินให้เลยนะคะเป็นสินน้ำใจหนึ่งหมื่นดอลลาร์สหรัฐ
ถ้าเป็นเงินไทยก็กว่าสามแสนนะคุณ
สามแสนกว่าเกือบสี่แสนค่ะ ขอให้หาเจอแล้วกันนะคะ